นะลูกวัวตัวนี้ไม่มีใครกลัวแน่นอน
แต่มันก็สนสนจนได้เรื่องแบบนี้แหละค่ะ
Huh?
สิเฮ็ดจังใดล่ะลูกหลาน
เออ ไป หมุนไปโน่น ถอย ถอย

ติดโอ่งแบบนี้ไปไหนไม่ได้

คาที่เลย

เออแล้วมันออกได้ไหมสุดท้ายก็ออกได้
แต่เรื่องราวความน่ารักนี้เจ้าของคลิปนะคะ
เขาบอกว่าไอ้วัวน้อยเนี่ยโอ้โหเป็นวัวจอมสน
แล้วก็ติดคนเลี้ยงมากจนนัก
แล้วคนเลี้ยงเดินไปไหนก็ชอบเดินตามไง
จนมาเห็นว่าเอ้าลูกวัว
มันมาติดอะไรอยู่ตรงซอกโอ่ง
ก็เลยคาดว่ามันคงจะเห็นคนแล้วอยากจะเดินมาหาคนเลี้ยงไง
แต่ว่าด้วยความที่ไม่รู้ว่าตัวเองไซส์ใหญ่เกินไปแล้วไง
ก็เลยมาติดตรงช่องระหว่างโอ่งสองใบนี้นะคะ
แล้วมันออกได้ไงอะ โอ้ใส่เกียร์ถอยหลังก็ หมดเรื่องแล้ว มันถอยหลังค่ะคุณ ถอยหลัง

ใช้เวลาอยู่สักสิบนาทีก็ออกมาได้นะคะ
ก็ปลอดภัยปลอดภัยทั้งโอ่งปลอดภัยทั้งวัวนะคะ

ก่อนที่คุณชนะจะมาอ่านข่าวเนี่ยเขาก็เคยติดเหมือนกันนะ

ติดอ่างอันนี้เรื่องปกติครับเพราะเราพูดไม่ค่อยจะชัด
ครับ ติดอ่างเป็นเรื่องปกติ

หาย ไม่ติดอ่างแล้ว ติดโคแทนเนี่ย ติดข่าวโค เล่าเรื่อง ดีขึ้นหายแล้วไม่ไม่ติดอ่างแล้วใช่ไหม เออ โอ้โห
บ่อยก็ติดโคเป็นเรื่องปกติ ค่ะไปได้เนอะ